การประชุมคอรมอลวันนี้มีเรื่องของการพักหนี้ให้กับเกษตรกรนะฮะ

เกษตรกรท่านไหนเป็นลูกหนี้ธกศเนี่ยนะฮะ
ลองฟังทางนี้หน่อยนะครับที่ประชุมคณะมนตรีวันนี้นะครับ
ลูกหนี้ทกศทั้งหนี้ปกตินะครับ
จะได้รับสิทธิ์พักชำระหนี้หนึ่งปีนะฮะ
โดยทางรัฐบาลเนี่ยจะจ่ายดอกเบี้ยในส่วนนี้ให้
คือปีละรวมแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
แต่มีเงื่อนไขว่าลูกหนี้รายนั้นต้องเข้ามาแสดงความประสงค์
เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้
ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมปีหน้า
สองห้าหกเจ็ด ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์มั่นใจว่ามาตรการนี้
จะช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงินให้กับเกษตรกร

ส่วนข้อสรุปเรื่องโครงการเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
คุณจุลพันธ์บอกว่าในการประชุมคอรมอสัปดาห์หน้า
จะเสนอนายมนตรีให้แต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหญ่
มีนายกเป็นประธานมีคณะกรรมการกฤษฎีกาด้วย
มีแบงค์ชาติด้วยรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะ

แล้วก็จะไปตั้งคณะทำงานชุดย่อยในแต่ละประเด็น
เพื่อจะมาพิจารณารับฟังความคิดเห็นให้รอบด้านก่อน

ทุกวันอังคารก็จะมีประชุมพรรคกันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เดินทางไปร่วมประชุมสสร่วมกับพรรคเพื่อไทยด้วย ก็มีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยร่วมประชุมด้วย คุณเศรษฐาบอกว่าจะพยายามลงพื้นที่
อย่างต่อเนื่องนะฮะทุกจังหวัดก็จะเดินทางไปแต่ก็จะพยายามมาประชุมกับพรรคเพื่อไทยทุกวันอังคาร
เพื่อเชื่อมต่อระหว่างรัฐบาลกับพักให้มากขึ้น
คุณแพทองทานวันนี้ก็แหมกล่าวแซวนะ

บอกโอ้โหเข้าพักตอนนี้นี่เหงาเหลือเกิน
นี่คุณเศรษฐานี่โอ้โหเคยหาเสียงเป็นแคนดิเดตนายกอยู่ด้วยกัน

ไปอยู่ธรรมเนียบกันหมดแล้วสอสอหลายคนแกนนำพักหลายคน
ก็ไปอยู่ธรรมเนียบหมดแล้วแต่ยืนยันว่าจะสร้างพักเพื่อไทยให้แข็งแรง
และเติบโตไปพร้อมกัน
ก็อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะ เริ่มมีวาทกรรมแล้วว่านายกอินเตอร์บ้างอะไรบ้างแล้วก็ลืม ที่มาของเสียงตัวนี้นะครับก็พอจะมองเห็นเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็วาง ตารางที่ลงพื้นที่ไปเยอะนะครับ ก็ต้องยอมรับนิดนึงค่ะว่าเหงามากเมื่อเข้าพรรคนะคะ
ทุกคนไปอยู่ที่ธรรมเนียบกันหมดแล้วค่ะก็เลยรู้สึกเหงานิดนึง
แต่ว่าก็เป็นความเหงาที่มีความสุขนะคะ
แล้วก็อยากจะบอกทุกคนตรงนี้ว่าอิ๊งเองนะคะก็พร้อมที่จะทำเพื่อพักนะคะ
พร้อมที่จะทำเพื่อให้พักแข็งแรงขึ้น
เรื่องการลงพื้นที่ของนายก รัฐมนตรี นะครับ ทุกผู้ชมครับค่ะว่าเหงามาก เมื่อเข้า
วันนี้โฆษกรัฐบาลนะฮะ บอกว่านายกก็ กำชับในที่ประชุมคอรมอนะฮะ
อันนี้เป็นการลงพื้นที่วันอื่นนะท่านนายกไม่ได้ลงนะวันนี้นะ ค่ะ
แต่โฆษกรัฐบาลบอกว่าการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีเนี่ย
นายกกำชับว่า รัฐมนตรีคนไหนที่จะติดตามนายกลงพื้นที่เนี่ย
ขอให้สั่งการไปยังข้าราชการในสังกัด ว่าไม่ต้องมากันเยอะ ว่า อ่า
อย่างเช่นถ้าอธิบดีมาแล้วรองอธิบดีหรือข้าราชการท่านอื่นก็ไม่ต้องมา
มันมันจะได้ไหมอะนายมาแล้วตัวไม่แบบลูกน้องไม่มาเขาจะ
ก็มีอะไรก็เดี๋ยวบอกกับอธิบดีก็สั่งงานมอบหมายกันไป
และอีกอย่างหนึ่งจะได้ใช้เวลาในการเข้าถึงใกล้ชิดประชาชนได้มากขึ้นด้วย
คณะเนี่ยให้มันเล็กหน่อย ไม่ต้องมากันเยอะนี่ท่านนายกก็บอกว่าอย่างนั้นนะฮะ ค่ะ